หนุ่มหล่อขวัญใจสาวกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าหนุ่มหล่อที่จะพามาดูวันนี้เนี่ยนะ
เป็นไอดอลหนุ่มนะที่หลายคนกรี๊ดกันอยู่เลย
มาดูกันสิว่าในปีสองพันยี่สิบสองนี้เขามีผลงานอะไรปังมาให้เราได้ติดตามกันบ้าง
ปีนี้เนี่ยต้องจับตาดูเขานะ
ในเส้นทางบันเทิงของหนุ่มคนนี้นี่บอกเลยว่าปังมาก
เพราะว่าเป็นศิลปินอิสระเต็มตัวแล้วจ้า

เจเขาจะเลิกเปิดตัวที่งานเพลงหรือว่างานแสดงก่อนดี

ร้องเพลงก็ร้องได้เรื่องงานแสดงก็ปังสุดนะคะครบเครื่องทุกอย่าง
เอาเป็นว่ามีผลงานมาเตอร์ไพรส์แฟนช่วงไหนเดี๋ยวรอติดตามกันแบบใจจดใจเจาะเลยนะ
แต่เชื่อว่าเจเจไม่ทำให้แฟนผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะผลงานเขาคุณภาพจริง
ส่วนหนุ่มไอซ์พาริสนะคะที่แม้ว่าเพื่อนหนุ่มดูโอจะแยกตัวออกไปแต่ความสามารถครบเครื่องของเจ้าตัวก็เอาใจลุ้นนะคะ
ในการขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวได้ไม่ยากเลยนะเพราะว่าที่ฉันเคยไปฟังงานนี้แหละเขาร้องสดร้องเพราะมาก
แล้วตัวจริงก็หล่อมากนะคุณ
ไม่ได้แค่หล่ออย่างเดียวความสามารถเขามีเต็มจริงนะ
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่าในพาร์ทของการแสดงคุณผู้ชมค่ะรอชมได้เลยกับผลงานหนังเรื่องบุภเพสันนิวาส
บอกเลยว่าปังอย่างแน่นอนนะจ๊ะสำหรับน้องไอซ์พาริสนะคะ
น่าติดตามทั้งนั้นเลยนะผลงานนะคะในปีนี้
ปีหน้าฟ้าใหม่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเชื่อว่ายังแรงดีไม่มีตกนะจ๊ะ
ที่น่าจับตามากคือผลงานเดี่ยวของแต่ละคนจะเป็นยังไง
ว่าจะมีซิงเกิลเดี่ยวออกมาแน่นอนนะคะ
ส่วนผลงานการแสดงค่ะก็ต้องรอติดตามว่ามีเซอร์ไพรส์ให้แฟนหรือเปล่า

ส่วนใครกลัวจะไม่มีงานคู่บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะแฟนคลับค่ะ
เขาแยกจากกันไม่ขาดแน่นอนคู่นี้
เพราะยังมีแฟนมิตติ้งค่ะทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็งานอีเวนต์อีกมากมายมหาศาล

หลังจับมือกันปังนะคะเป็นคู่จิ้นที่มาแรงมากเลยไปแล้ว
ปีนี้ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็นปีที่ทั้งคู่นะ
เริ่มแยกย้ายกันไปมีผลงานเดี่ยว

โอ้โหคุณผู้ชมปังทั้งนั้นค่ะ
อย่างไบร์ทเองนะคะเปิดตัวไปแล้วค่ะกับการลงละคร
ประกบกับนางเอกสุดฮอตแห่งยุคนะคะ

ในขณะที่หนุ่มวินเมธาวินค่ะก็ไม่แผ่วเหมือนกัน
เตรียมประกบนะคะนางเอกคนสวยค่ะมินพีชยาเช่นกัน
บอกเลยว่าแต่ละบทบาทโอ้โหน่าสนใจทั้งคู่นะคะ
แต่ตอนนี้ค่ะเอฟซียังเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่กันได้นะ
ปิดท้ายกันนิดนึงละกันนะคะที่คู่จิ้นสายวายค่ะ
ที่ เอฟ ซี เนี่ยกรี๊ดไม่แพ้คู่ไหนเลย
อย่างหยินวอบอกเลยมาแรงมากคุณผู้ชม
กับผลงานที่แฟนคลับรอคอยมาร่วมสองปี
กับซีรีส์กลลักรุ่นพี่ค่ะที่นำมาสร้างในแบบฉบับภาคขยายนะคะ
คือทั้งคู่เนี่ยก็ดังมาจากเรื่องนี้แหละค่ะ
แต่ตอนนั้นก็เป็นแบบมินิซีรีส์นะสั้นไม่หนำใจ
แต่ว่าปีนี้ค่ะมาเต็มแบบจุใจแน่นอน
ตอนนี้สองหนุ่มกำลังเร่งเครื่องถ่ายทำอยู่
เห็นว่าเดินหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ๊ะแฟนๆจ๋า
แล้วก็น้องหยินนะคะน้องวอเนี่ยยังการันตีด้วยนะ
ผ่านบันเทิงไทยรัฐมาอีกด้วยค่ะว่าภาคนี้
แฟนรับรองว่าฟินกันแน่นอนไปฟังเสียงน้องนิดนึงค่ะ
ผมว่าก็เต็มร้อยแหละแต่เป็นเต็มร้อยฉบับที่
มันต้องแตกกลิ่นจากเดิมหน่อยไม่งั้นมันก็เหมือนเดิม
แต่รับรองว่าดีขึ้นมากเลยเรายังรู้สึกเลยว่ามันดีขึ้น
รู้สึกว่ามันน่าจะครบรถกว่าที่ผ่านมาแล้วก็น่าทุกคนน่าจะแฮปปี้นะ
ผมว่าเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่เหมือนกันแล้วเราก็คาดหวังเออเราก็อยากดูเหมือนกัน อะหยิ่นวอร์กำลังมาแรงจะบอกว่าฐานแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะไม่ ได้มีแค่เมืองไทยนะมี ที่เมืองจีนด้วยคุณผู้ชม อืม ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ถูกต้องเข้ามากันแบบแพ็คคู่นะคู่นี้โด่งดัง มาก ใช่ค่ะ